มาดูคดีชิงทรัพย์กันหน่อยที่สองคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านของคุณยาย
ที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับคอนโดรังนกนางแอ่น
ทีนี้ก็ไปเอาเงินไปเอาทองเท่านั้นไม่พอนะ
ยังเอาปืนจะไปทำร้ายคือไปทำร้ายเลยแหละ
ทำร้ายคุณลุงเพื่อที่จะขโมยรถมอเตอร์ไซค์ด้วย
แต่ว่าตอนนี้ค่ะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้แล้ว
เพราะว่าตำรวจไปค้นบ้านผู้ต้องสงสัย
แล้วก็ไปเจอไอ้ข้าวของที่เขาขโมยมาอยู่ในบ้านด้วย
แต่ถามว่าเจอเจ้าตัวที่ขโมยมาหรือยัง
ยังนะคะคาดว่าตอนนี้น่าจะกำลังหลบหนีอยู่
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านของนาง
สร้างสมสุภกรอายุแปดสิบปี
เป็นเศรษฐีนีเจ้าของธุรกิจคอนโดมิเนียมรังนกนางแอ่นนะคะ
อยู่ที่ซอยคอกวัวที่ถนนราชดำเนิน
ที่ตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันจับภาพคนร้ายได้
คนร้ายมาบุกงัดบ้านของคุณยายสร้างสม
เข้าไปแล้วก็ไปเอาทั้งเงินสดทั้งทองรูปภัณฑ์ทั้งเครื่องเพชร
รวมแล้วเนี่ยห้าแสนกว่าบาทเลยนะคะเห็นไหม
คือโจรเขาก็ใส่เสื้อมีฮูตแล้วก็มีหมวกแก๊ปปิดบังใบหน้า
เข้าไปแบบนี้ก่อเหตุช่วงเช้ามืดของเมื่อวานนะคะ
แล้วพอก่อเหตุแล้วก็ยังไปทำร้ายคุณลุง
คุณลุงทองสุกสุขศรีอายุห้าสิบหกปี
คุณลุงทองสุกเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
เยื้องกับบ้านของคุณยายสร้างสมค่ะ
แล้วเห็นสภาพของคุณลุงไหมที่หูเป็นแบบนี้
เพราะว่าคนร้ายนี่เขาเอาปืนไปจี้บังคับให้คุณลุง

เนื่องจากว่าจะชิงมอเตอร์ไซค์แล้วก็หนีไงคะ
แต่ว่ามันเกิดเหตุ
เพราะว่าคุณลุงทองสุกก็หากุญแจไม่เจอ
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายก็สตาร์ทไม่ติด

เอามีดสปาต้าตีเข้าไปที่กกหูของคุณลุง
คุณลุงได้รับบาดเจ็บนั้นเลือดอาบเลย
หลังจากนั้นคนร้ายก็วิ่งไปที่ปากซอยค่ะ
จี้ชิงรถจักรยานยนต์ของวินมอเตอร์ไซค

ทีนี้ในวันนั้นเนี่ยพอเจ้าหน้าที่เข้าไปถึง

ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกโชคดีศรีเมือง
ผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็บอกนะคะว่าหลังจากที่ให้ช่างมากู้ไฟล์ภาพ
ดูจากกล้องวงจรปิดบ้านของคุณยายสร้างสมเนี่ย
กู้ภาพมาได้แล้วเห็นภาพคนร้ายคุณผู้ชม

หมวกพรางใบหน้าแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาว

ส่วนอีกคนนึงเนี่ยคือเขาก็เตรียมตัวมาแหละ

ใส่เสื้อแขนสั้นใส่กางเกงขายาว
แล้วที่สังเกตเนี่ยเขาบอกว่าสวมรองเท้า
รองเท้าที่สวมเนี่ยนะคะมีแถบสีขาวที่พื้นด้วย
แล้วคนร้ายก็มีทั้งปืนมีทั้งมีด
รื้อค้นทรัพย์สินแบบดูสิค่อยคลานไป
แล้วไปค้นทรัพย์สินแบบใจเย็นเลย
หลังจากนั้นก็ลงมารื้อทรัพย์สินต่อที่ชั้นล่าง
พอมาเจอคุณยายสร้างสมเจ้าของ
ก็เลยใช้ปืนจี้ชิงทรัพย์แล้วก็กวาดทรัพย์สินหนีไป
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกโชคดีบอกว่า
คนร้ายทั้งสองคนเนี่ยน่าจะเป็นคนร้ายรายเดียวกัน

ก่อนหน้านี้มันมีคนร้ายที่ไปงัดร้านเสริมสวย
ชื่อร้านใบเตยบิวตี้ของนางสาวปิยดาที่ซอยสุจินเนี่ยแหละ
ก็ได้ทรัพย์สินไปอันนี้คือที่ร้านใบเตยบิวตี้
คุณผู้ชมนี่คือผู้เสียหายเจ้าของร้านนะคะ
รอบที่เขาไปก่อเหตุคือย้อนไปเมื่อวันที่ห้าตุลาคม
พอไปก่อเหตุที่ร้านใบเตยบิวตี้เนี่ยได้ทรัพย์สินไปมากกว่าสองแสนบาท

ทีนี้ตำรวจบอกว่ารู้แล้วรู้ตัวคนร้ายแล้ว
ส่งชุดสืบสวนส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ลงพื้นที่เลยไปแกะรอยไปตามล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
แล้วล่าสุดทางด้านพันธุ์ตำรวจโทธีรวุฒิเทพเลื่อน
รองผู้กำกับการสืบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราช
ก็เอาหมายค้นไปตรวจที่บ้านหลังนึงค่ะ
บ้านหลังนี้นะคุณผู้ชมเป็นบ้านที่อยู่ในชุมชน
คลองท่าซักที่ตำบลท่าวัง

แล้วตอนที่ตำรวจเข้าไปนะ

ก็ไปเจอไอ้ทรัพย์สินที่คนร้าย
ขโมยมาจากบ้านของคุณยายสร้างสม

แล้วก็ไปเจอโทรศัพท์มือถืออีกห้าเครื่อง

จะเอาทรัพย์สินพวกนี้มาตรวจสอบ
นี่คือเป็นโทรศัพท์ส่วนหนึ่งที่เจอนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยไม่เจอใครอยู่ในบ้านหลังนี้

แล้วก็เชิญตัวเพื่อนบ้านมาสอบ
เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมว่าใครอยู่ที่บ้านหลังนี้

บุคคลต้องสงสัยในกล้องวงจรปิดเนี่ย

เผื่อจะ ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ค่ะ อ่า